หมวกทรงประพาสที่มีการนำมาใช้ประกอบเป็นส่วนหนึ่งของการยืนเครื่องหรือเครื่องแต่งกายตัวแสดงในการแสดงละครนอก
ยังคงลักษณะรูปทรงและรูปแบบเดิมที่เคยปรากฏในการใช้งานจริงของชุดข้าราชการทหารสมัยโบราณ
คือมีชายปกหรือทัดหูทั้งด้านซ้ายและด้านขวา
และส่วนด้านหลังของหมวกยังมียอดหมวก
ซึ่งมีการเสริมเพิ่มเติมการปักให้มีสีสันโดดเด่นสวยงามมากขึ้น
บริเวณชายปกและส่วนด้านหลัง
ทำให้มองเห็นได้เด่นชัดขณะที่ทำการแสดง
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน